ว่าแล้วนะคะจอแจริมจอของเราวันนี้จะพาไปดูนางร้ายมืออาชีพคุณแอริน
ตำนานการรีวิวรีวิวยังไงทำให้เราไม่อยากกิน
จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ริมจอ
จอ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าถ้าใครกำลังทานอาหารอยู่
ก็จะชวนคุณมาดูรีวิวที่เห็นแล้วหายหิวแน่นอน
นี่เลยจ้านางร้ายสายมีมในตำนานแอรินยุคสถาน
วันนี้ขอมากรึบเอ้ยกระดกยาจีนชนิดน้ำทานง่ายง่าย
ดมกลิ่นปุ๊บอะผะอืดผะอมลมแทบจับ
ไม่ต้องจินตนาการถึงรสจัดเห็นหน้าชีพี่ก็รู้แล้ว
เอ้าฮึบนะคนเก่ง หมดขวดก็เลยโชว์ตบท้ายด้วยกัน
ชุดใหญ่ นี่แหละนะที่เขาว่า หวานเป็นลมขมเป็นยานะจ๊ะ
นะจ๊ะแอริน

เจาะแจ๊ริม
คือแอรินเขาอยากมีลูกนะคะก็ทานยาจีนก็อาจจะนิดนึงเนาะ

มันร้อนท้องมันก็ต้องมีบ้างแหละเอออะ

แบบนี้แหละแต่แค่ไม่ออกสื่อ